สาวสวยสมมงเกิดขึ้นแล้วนะคนใหม่แจ้งเกิดแล้วนะคะ
เธอนั้นบอกกับบันเทิง ไทยรัฐ เลยว่า โอ้โห ตื่ นเต้นสุดๆไปเลยค่ะพี่ ยินดีด้วย นะครับสำหรับ Miss Tiffany Universe สองพันสิบแปด จะได้
ค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นค่ำคืนของเธอจริงนะคะ
หลายคนเก่งเลยว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นตัวเต็งมาเลยนะ
พร้อมอาหารเช้าจากโรงแรมไบรตัน รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับ วันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อยู่รอเพื่อแสดงความยินดีกับ
คิดว่าความมุ่งมั่นค่ะความมุ่งมั่นของม่อนที่ที่ตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมมันคือเสน่ห์
ที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าม่อนสามารถถ่ายทอดความเป็นตัวเอง
และดึงใจทุกคนให้มาจดจ่อที่ม่อนได้
ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่กรรมการน่าจะตัดสินให้กับ ออนบางคนบอกว่า
ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ค่ะในคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ

ก็คงจะได้ทำภารกิจของนางงามต่อไป
น้องอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะคะ
ก็ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้หลายคนจับตามองทีเดียวนะคะ
เป็นอีกหนึ่งเวทีที่นางงามไทยพี่เลี้ยงนางงามไทย
นนางงามนะคะแล้วก็แบบลุ้นกันมากเลย
เมื่อคืนนี้นะคะก็ได้ผู้หญิงที่สวยสมมง
หลายคนลุ้นตัวเก่งไว้ให้เธอเนี่ยคนนี้แหละเอสมอ
ต้องบอกว่าเป็นสาวสองที่ถูกจับตามอง
ถือว่าเป็นเวทีแจ้งเกิดของสาวประเภทสองหลายต่อหลายคน
อย่างคุณปอยตรีชดาเองน้องโยชิเอง
ตอนนี้เนี่ยก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง
ถือว่าเป็นระดับท็อปแถวหน้าของวงการบันเทิงบ้านเราเลยก็ว่าได้
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเอสมอน
แล้วก็รอติดตามผลงานของเธอกันนะคะ